ซึ่งเมื่อวานนี้นักเตะทีมลูกพระเกี้ยวก็ทำการฝึกซ้อม
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นการลงฝึกซ้อมร่วมกันเป็นครั้งแรกนะครับ
ที่สนามสุพัชลาศัยครับนำโดยนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ทั้งนรึบดินวีรวัฒโนดมศิวรักษ์เทศสูงเนิน

คุมทีมลงฝึกซ้อมแทนที่คุณอัธพลเลิกพิบูล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมที่ติดภารกิจนะครับ
ก็บอกว่าวันแรกของการฝึกซ้อมนักเตะรวมตัวกันยังไม่เต็มร้อย
โดยจะตามมาสมทบอีกในวันนี้
ซึ่งเรื่องของความฟิตไม่ห่วงนะครับ
เท่ากับเรื่องแท็กติกที่มีเวลาเตรียมทีมแค่ สองถึงสาม วัน
และนักเตะมาจากหลายสโมสรแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
แต่ก็จะไม่ประมาทส่วนเป้าหมายทุกคนในทีมรู้อยู่แล้วครับ

ซึ่งปีที่แล้วจุฬาก็เฉือนชนะธรรมศาสตร์ได้สองต่อหนึ่งนะครับ
ไฮไลท์ในปีนี้นะครับก็คือคนนี้แหละฮะเจ้าต้นนรบดินนะครับ
ที่ได้ลงเล่นให้กับทางจุฬาเป็นครั้งแรกเขากล่าวว่ารู้สึกภูมิใจ
ที่มีโอกาสลงสนามเป็นครั้งแรกให้กับทางจุฬา
แล้วที่ผ่านมาได้ดูบรรยากาศการขันในทุกปีก็นับว่าเป็นเกียรติของชีวิตนะฮะ
ครั้งหนึ่งได้ลงเล่นฟุตบอลประเพณีอันเก่าแก่นี้ครับไปลองฟังเสียงหน่อยฮะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับพี่เพราะว่าแบบเหมือนก็แบบได้ดูบรรยากาศมาอะไรอย่างเงี้ย
แบบ ก็ได้ชมทุกปีก็แบบเหมือนแบบ มันเป็นเกียรติครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่เราได้ลงไปในสนามแล้วแบบต่อหน้าคนหลายหมื่นคน ครับผมเราก็เข้ามาวันแรกก็ไม่ได้ซ้อมหนักมาก
ก็แบบเหมือนให้การต้อนรับและแบบเหมือนตั้งใจกับแบบว่าการที่แบบเล่นบอลประเพณีครั้งนี้มากครับ
ผมคิดว่าเราจะเก็บชัยชนะได้ครับผม
ก็ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่เจ็ดสิบสี่นะครับ
แข่งขันในวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ที่สนามสุพัชลาศัยนะครับ
ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป

ไม่ได้คุณต้องเชียร์จุฬา